เรียกได้บอกได้ว่าวันก่อนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเจ้าโจรคนนี้มันร้ายจริง
บอกเลยว่าเมื่อวานนี้ร้ายร้ายร้ายแต่วันนี้
โจรที่บุกไปชิงทองแถวย่านบางบัวทองนะครับดูแล้วชะล่าใจ
เพราะว่าขับรถกลับมาที่จุดบริเวณที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ตำรวจนะครับเลยใช้เวลาเพียงแค่จากวันจากช่วงที่ก่อเหตุเนี่ย ไม่เกินห้าชั่วโมงสามารถจับ ตัวคนร้ายได้ ค่ะ โอ้
เอา ไปดูภาพ บรรยากาศตอนที่จับคนร้ายหน่อยครับรวดเร็วมากค่ะ
คือช่วงจังหวะที่ตำรวจสภบางบัวทองนะครับเข้าชาร์จตัวคนร้ายที่บุกเดี่ยว

ขับรถเก่งคอนด้าซีวิกสีดำคันก่อเหตุนี่แหละฮะ
ผ่านหมู่บ้านโอ้โหย่ามใจจริงครับ

จุดนี้เป็นที่ตั้งของร้านที่ก่อเหตุปล้นทองด้วยนะครับ
และจับคนร้ายมาก็ชื่อว่านายอภิเชษกรพิทักษ์อายุสามสิบสามปีหรือว่านายบอย

ก่อนจะควบคุมตัวไปสอบสวนที่บ้านต่อนะครับ
เพื่อค้นหาของกลางที่หมู่บ้านพฤกษาสี่สิบห้า
นายบอยเนี่ยรับสารภาพนะครับว่านำทองที่ได้กับอาวุธปืนไปซ่อนที่บ้าน
ส่วนสาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าจะต้องการนำเงินไปเคลียร์หนี้สินธุรกิจถมดินของเขานั่นเอง

ตำรวจจับกลุ่มได้ประมาณสักหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากก่อเหตุเนี่ยถ้านับเวลาแล้วก็ไม่ถึงห้าชั่วโมงนะ

ใช่ครับเรียกได้ว่าทำงานกันเร็วมากสำหรับคุณตำรวจต้องชื่นชมตรงนี้นะครับ
ส่วนภาพนี่คือภาพในตอนที่เขาก่อเหตุนะครับ

ใส่หน้ากากอนามัยเข้ามาเพื่อที่จะมาชิงทอง
หน้ากากอนามัยเนี่ยมันป้องกันฝุ่นป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาได้

ค่ะยังไงเขาก็ตามจับได้แหละ

ถืออาวุธปืนเก้า มมแล้วครับมาขู่พนักงานหญิงให้นำทองมาให้ในช่วงเวลานั้นนะครับ

แล้วเนี่ยคนร้ายยังอ้อมไปด้านในเคาน์เตอร์นะกวาดทองเพิ่มมาอีก

แล้วก็ยิงประตูกระจกร้านจนแตกละเอียดก่อนที่จะหลบหนีไป

หลังจากก่อเหตุนะครับนายบอยเนี่ยก็นำทองที่ชิงมาไปซ่อนไว้ที่บ้าน
อย่างที่บอกไปจากนั้นก็ได้ให้พี่สาวนำเสื้อผ้าที่ก่อเหตุไปทิ้ง
แล้วก็ขับรถที่ก่อเหตุไปหาเพื่อนต่อ

ตั้งใจจะเอาเงินเอาเอาทองเนี่ยไปทำอะไร อืม
นิดเดียว ขึ้นขึ้นขึ้นไปสงบสติอารมณ์ในโรงพักนะครับ
ก็คาดว่าติดคุกแน่ หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ ค่ะ
มีบรรยากาศให้ดูนะคะช่วงนี้ค่ะ อืม เนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วก็นะดีแล้วครับทางคุณตำรวจได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็วันนี้ทางตำรวจก็เตรียมจะนำตัวในบอยเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะครับ
นี่คือจุดที่เกิดเหตุนะ อืมค่ะเตือนกันแบบนี้นะคะ
ต้องระมัดระวังกันให้ดีโจรมีเยอะแยะมากมายรวมถึง